อย่างที่ตั้งคำถามกันไว้ว่าจะท่วมเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือไม่
แต่เบื้องต้นอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้น้อย
แต่ปีนี้เจอหลักก็คือเต็มคือราอีเท่านั้น

ไต้หวันเขาเจอทั้งเมรันตี มาลากัส รวมทั้งเมกี
เจนมากยิ่งขึ้น ว่าถ้าเกิดว่าเราจะดูวิธีการ
แผนการในการรองรับการระบายน้ำต่างๆณขณะนี้เอง
จากมวลน้ำที่กำลังจะเพิ่มมา
จากปริมาณฝนที่จะตกอย่างต่อเนื่องนั้น

การผันน้ำสู่ฝั่งตะวันตกสู่ฝั่งตะวันออก

รวมทั้งปริมาณน้ำในเขื่อนเจ้าพระยาเป็นอย่างไร

สำหรับในวันนี้ครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าดูตัวเลข
เราพบว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านบริเวณต้นลุ่มเจ้าพระยา

ก็จะอยู่ที่ตัวเลขประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ลูกบาศก์เมตร

จากคณะกรรมการที่ติดตามประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ

คาดว่าฝนที่จะตกเพิ่มขึ้น

ก็จะทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านบริเวณจุดดังกล่าว
ขยับขึ้นมาอยู่ที่กว่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตร

ไหลผ่านจุดบริเวณต้นรุ่มเจ้าพระยา
และถ้าหากว่าต้องไปรวมกับปริมาณน้ำ
ที่มาจากแม่น้ำสแก่กรังนะครับคุณผู้ชม

จะมีปริมาณน้ำสูงสุดเนี่ยอีกประมาณ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
นั่นจะทำให้ปริมาณน้ำที่ไหลสู่เขื่อนเจ้าพระยา
จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ในวันที่ หก ตุลาคมนี้ครับ
ดังนั้นกรมชลประทานต้องระบายน้ำในเขื่อนเจ้าพระยา
เพิ่มขึ้นเป็น สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่ว่าวันนี้ครับยังระบายน้ำเพิ่มแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นนะครับ
วิธีการที่จะช่วยลดผลกระทบนะครับการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยา
ณขณะนี้ก็คือใช้วิธีการผันน้ำ
ผันไปไหนครับคุณผู้ชมก็จะผันไปสู่พื้นที่ในฝั่งตะวันตก
แล้วก็ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาครับ

จะผันไปสู่ฝั่งตะวันตกก็ดีตะวันออกก็ดี
จะผ่านคลองสาขาต่างๆ ถ้าเริ่มดูจากพื้นที่ผันสู่ฝั่งตะวันตกอ่อนนะครับ
ใกล้ตัวผมมากที่สุดนี้ก็จะพบว่าผันสู่คลองสาขาต่างๆ
ไหลลงไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ซึ่งจะมีปริมาณรวมแล้วเนี่ยประมาณสัก
ตัวเลขคือ สองร้อยสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ
โดยจะผ่านบริเวณคลองมะขามเท่าอู่ทองเมื่อสักครู่นี้คือตัวเลขนะครับ สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
และถัดไปครับคุณผู้ชมคือปล่อยเข้าสู่แม่น้ำน้อย แปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ปล่อยเข้าสู่แม่น้ำท่าจีนร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
เพื่อไหลออกสู่อ่าวไทยครับ
คราวนี้ไปดูกันต่อ ถ้าผันไปฝั่งตะวันออกจะเป็นอย่างไร
หากผันน้ำสู่ฝั่งตะวันออกนะครับก็จะระบายเข้าระบบคลองชลประทาน
รวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ผ่านคลองชัยนาทป่าสัก
ลูกบาทเมตรต่อวินาที ผ่านคลองมหาราชชัยนาฏ
หรือที่เรียกกันในชื่อของคลองชัยนาทอยุธยา ยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากนั้นครับน้ำเนี่ยก็จะไหลผ่านไปยังคลองเล็กๆอื่นๆออกสู่อ่าวไทย
แต่ว่าคุณผู้ชมครับการผันน้ำทั้งฝั่งตะวันตก
ทั้งฝั่งตะวันออกนี้นะครับ นี่ถือว่าเป็นการรองรับปริมาณน้ำได้อย่างเต็มพิกัดแล้ว
ถ้าหากว่าต้องรองรับปริมาณน้ำมากกว่านี้ อาจจะทำได้ยากครับ
แล้วก็จะส่งผลกระทบบริเวณใกล้เคียงอีกด้วย
ดังนั้นถ้าน้ำมีมากเกินกว่าแผนที่วางเอาไว้
จะต้องใช้วิธีการระบายน้ำผ่านแม่น้ำเจ้าพญาสายหลักนั่นเองนะครับ
ต่อไปครับคุณผู้ชมนี่คือคาดการณ์การผันน้ำ
แต่ผู้อำนวยการศูนย์วิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทานนั้นบอกอีกว่า
เบื้องต้นกำหนดเอาไว้แล้วว่าจะพยายามปล่อยน้ำ
จากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยไหลระบายออกไปเนี่ยนะครับ
ไม่เกินวันละ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่ถ้าหากว่าปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้น
จนทำให้ระดับปริมาณน้ำที่ต้องปล่อยที่ต้องให้ไหลระบายออกไปเนี่ย
เพิ่มขึ้นก็จะต้องไม่ให้เกินกว่า สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
และถ้าหากว่าเป็นแบบนี้ต้องใช้วิธีการอื่นมาช่วยเสริมแล้วนะครับ
นั่นก็คือจะต้องผันน้ำไปสู่พื้นที่แก้มลิง หรือทุ่งรับน้ำครับ
เบื้องต้นจะอยู่ที่บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
จะมีพื้นที่ก็ประมาณสัก สามแสนสามหมื่น กว่าไร่ด้วยกัน
หลักๆมี สาม จุดด้วยกันนะครับในพื้นที่เหล่านี้
ประกอบไปด้วย หนึ่ง คือทุ่งป่าโมกผักไห่

สาม จุดนี้จะรองรับปริมาณน้ำได้ทั้งสิ้นเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
นี่คือแผนการควบคุมการบริหารจัดการน้ำ
การระบายน้ำในภาวะที่ณขณะนี้ฝนยังคงเทลงมาอย่างต่อเนื่อง
และยังทำให้น้ำเนี่ยไหลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ต้องระบายน้ำเก่าเตรียมรองรับมวลน้ำก้อนใหม่นะครับ
ความคืบหน้าเรื่องสถานการณ์น้ำแบบนี้ติดตามได้อย่างต่อเนื่อง
ทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี